ไม่รู้เขายังสอบกันอยู่ ไม่ไม่มันมันจะต้องเป็นโมฆะไหมอาจารย์ถ้าถ้าผล เอ่อ
การเสียบบัตร หรือการแสดงตนหรือการใช้สิทธิ์ในการโหวตนั้นเนี่ย

ญัติงบประมาณอย่างไรเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เกี่ยวกันแต่ว่าต้องแยกกันคนละประเด็นกัน
ความผิดต่างกันโทษต่างกันผลกระทบต่างกัน
ในกรณีของการกระทำนั้นจะเป็นความผิดหรือไม่อย่างไร
นั้นเป็นเรื่องของสภาเหตุมันเกิดที่สภา
สภาจะต้องเป็นผู้ตรวจสอบ
ซึ่งก็ได้ยินว่าท่านประธานชวนได้ให้ท่านเลขาไปตรวจสอบ
แล้วก็ได้ความไประดับหนึ่งแล้ว
ข้อเท็จจริงดูจะออกมาตามสื่อมวลชน
อันนี้ผมก็อายเหมือนกันที่เอาข่าวจากหนังสือพิมพ์มาเล่าให้หนังสือพิมพ์ฟัง
ข้อเท็จจริงที่ออกมาในขณะนี้ก็คือว่า
ได้มีการเสียบบัตรคาทิ้งไว้
ขานหวานใจให้ใครไปกดจริงหรือไม่ไม่รู้
ซึ่งก็มีปัญหาต่อไปว่า

เจ้าหน้าที่สภาได้เดินตรวจและเก็บบัตรหรือไม่
ตามวิธีปกติ ถ้าเก็บแล้วทำไมบัตรนั้น
ถึงยังค้างอยู่ก็แสดงว่ามันต้องมีคนเอาไปเสียบทีหลัง
แต่ถ้าหากเจ้าหน้าที่ไม่ได้เก็บทิ้งเอาไว้

แต่ถ้าค้างไว้อย่างนั้นไม่แน่ใจว่า
ในทางปฏิบัติถ้าไม่มีใครไปกด

รหัสเครื่องหมายสัญญาณมันจะออกมาได้อย่างไร
บัตรมันแช่อยู่เฉยๆก็แช่อยู่อย่างนั้น
มันไม่แสดงผลอะไรอันนี้เป็นเรื่องของข้อเท็จจริง
ต้องตรวจสอบไม่ใช่ข้อกฎหมายอะไรลึกซึ้ง
ส่วนผลกระทบอย่างไรนั้นเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง

มันต้องขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงตรงนั้นเหมือนกัน

เคยมีคำพิพากษาศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไว้
สองเรื่องเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรื่องหนึ่ง

นั้นเป็นคำพิพากษาศาลรัฐธรรมนูญ

เรื่องคราวที่มีการขอแก้ไขรัฐธรรมนูญ
แต่ครั้งนั้นได้มีการกล่าวหาหลายเรื่อง
รวมทั้งประเด็นการโหวตเสียบบัตรแทนกัน
แล้วก็วิจารณ์เนื้อหาของรัฐธรรมนูญ
ไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้โน่นดูมันจะขัดไปหมด
ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าขัดหมดทุกเรื่อง

แล้วเอาถึงเฉพาะประเด็นในเรื่องของการเสียบบัตรแทนกันนั้น
ข้อเท็จจริงในขณะนั้นได้ความว่า
คุณนฤทธิ์เนี่ยได้นำเอาบัตรของคนอื่น
ใบในมือเดินเสียบว่อนไปหมด

ได้ถ่ายคลิปเอาไว้เอามาเปิดแฉกันกลางศาล
ให้เห็นศาลจึงเชื่อว่าเป็นการ
เสียบบัตรแทนคนอื่นจริง
ศาลจึงใช้หลักสามข้อมาวินิจฉัยว่า
เมื่อใช้หลักที่ว่าสสแต่ละคน

คุณไปเสียบบัตรแทนเพื่อนก็แสดงว่าคุณใช้สิทธิ์เกินหนึ่งเสียง

บวกกับหลักข้อที่สองก็คือว่า
คุณปฏิญาณตนว่าคุณจะทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
เมื่อคุณปฏิบัติงานอย่างนี้คุณไม่ซื่อสัตย์สุจริต

ข้อที่สามก็คือหลักที่ว่า
สมาชิกสภาย่อมมีความเป็นอิสระไม่อยู่ในอานัตของใคร
การที่ใครมอบบัตรให้คุณ แล้วคุณเอาบัตรไปเที่ยวเสียบแทนเขา
เป็นการครอบงำคนอื่น

เฉพาะในส่วนของการลงมติ

จึงไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ

ลำพังเรื่องนี้มันไม่ทำให้กฎหมายนั้นมันตก
มันไปตกเพราะว่ามันมีอีกสี่ห้าเหตุอย่างอื่น
ประกอบกันร่างรัฐมนูลนั้นจึงตกไป

ผู้กระทำเป็นคนเดียวกันอีก
คือคุณนฤทธิ์เข้าใจว่าทำในเวลาติดต่อกันนั่นแหละ
แล้วก็เป็นคำวินิจฉัยที่ สาม ถึง สี่ ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กรณีร่างพระราชบัญญัติให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน
ก็มีการกล่าวหาไปที่ศาลรัฐธรรมนูญสองหลักใหญ่
ข้อที่หนึ่งก็คือกล่าวหาว่ามีการเสียบบัตรแทนกัน
คุณนฤทธิ์อีกนั่นแหละที่ถือบัตรสี่ซ้าห้าใบ
แล้วก็ไปเดินเสียบบ้อนแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้เห็น

อีกข้อหาหนึ่งก็ไปกล่าวหาว่า
ร่างพระราชบัญญัติฉบับนั้นให้อำนาจกระทรวงการคลังไปกู้เงิน
เป็นการทำโดยไม่ผ่านวิธีการงบประมาณ
ซึ่งเรื่องอย่างนี้ตามรัฐธรรมนูญต้องใช้กฎหมายงบประมาณเท่านั้น
ก็แปลว่าไปโต้แย้งเนื้อหาด้วย
ศาลรัฐธรรมนูญผมไม่พูดเรื่องเนื้อหา

ศาลรัฐธรรมนูญก็ใช้หลักเดียวกันนั่นเอง

ขึ้นมาบอกว่าจึงทำให้มติอันนั้นไม่ชอบ
ทีนี้ก็ต้องเข้าใจว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเมื่อวันสองวันเนี่ย
มันมีทั้งส่วนที่เหมือนและต่างกัน
ผมไม่ตอบแล้วก็ไม่ชี้นำในส่วนนี้ว่าผลจะเป็นประการใด

แต่ต้องเข้าใจว่า ข้อเท็จจริงสภาจะต้องสอบออกมาให้ได้
ต้องให้ออกมาให้ได้ว่าเป็นการเสียบบัตรแทนกันหรือไม่
หรือค้างกันแล้ว error คือผิดพลาดโดยเทคนิคหรือเปล่า
ไม่รู้อันนี้ไม่มีใครรู้ผมไม่รู้
มันก็อาจจะเป็นไปได้อย่างใดอย่างหนึ่ง
ทั้งนั้นอะซึ่งก็ต้องทำให้เกิดความกระจ่างแจ้งขึ้น
แต่ว่าถ้าเกิดความกระจ่างแจ้งอย่างไร ผลมันจะนำไปสู่ความแตกต่างกัน
หรือเหมือนกันกับคดีเมื่อปีห้าหกห้าเจ็ดได้
เพราะห้าหกห้าเจ็ดนั้นจงใจเสียบบัตรแทนคนอื่น
ครั้งนี้เจ้าตัวยังปฏิเสธก็ต้องเอาพยาหลักฐานมามัดกัน
ว่าคุณไปมอบอำนาจให้ใครเซ็นหรือใครแอบไปดอดเซ็น

แล้วก็ขณะเดียวกัน เมื่อปีห้าหกและปีห้าเจ็ดนั้นเนี่ย
มันเป็นการเสียบบัตรแทนคนอื่นหลายใบ
ซึ่งศาลเองก็เห็นไปในทางว่าเผลอๆมีมากกว่าสี่ห้าใบ
ครั้งนี้ยังจำกัดอยู่เพียงหนึ่งใบ
แม้แม้เว้นแต่จะปรากฏว่ามันมีใบที่สองที่สามโผล่ออกมาอีก
อันนี้คือความแตกต่างที่อยากให้ผู้สื่อข่าวได้ทราบ
แล้วมันจะนำไปสู่อะไรล่ะผมก็ไม่ทราบละตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้า
หากติดใจคลางแคลงใจก็ต้องร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งช่องทางในการร้องมันก็มีอยู่แล้ว คนที่จะร้องอาจจะเป็นสสอาจจะเป็นสวอาจจะเป็นฝ่ายรัฐบาลอาจจะเป็นฝ่ายค้าน
เพื่อที่จะส่งมาซึ่งตรงนี้มันก็เป็นช่วงเวลาที่
ใครยังติดใจสงสัยก็สามารถที่จะ ยื่นคำร้องต่อ ท่านประธานให้ส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญได้ให้วินิจฉัย เพราะฉะนั้นกฎ
จะโมฆะหรือไม่โมฆะนั้นอย่าเพิ่งไปใช้คำนั้นผมเมื่อกี้ผมอธิบายโดยใช้คำว่าศาลบอกว่ามติขีดเส้นใต้คำว่ามติ
มตินั่นนะมันไม่ถูก ทีนี้มติไม่ถูกแล้วจะทำให้กฎหมายไม่ถูกหรือไม่
นั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ข้อที่ควรจะต้องเข้าใจต่อไปก็คือว่า
ตัวอย่างที่เกิดขึ้นสองฉบับนั้นคือรัฐธรรมนูญก็ดี
ถ้ามติไม่ถูกโดยเฉพาะลงมติวาระสามเนี่ย มันก็เท่ากับจบไปทั้งฉบับ
หรือกรณีของมติเรื่องร่างพระราชบัญญัติให้อำนาจกู้เงิน ถ้ามันไม่ถูกมันก็ตกไปทั้งฉบับ
แต่ในกรณีของกฎหมายงบประมาณนั้นมันมีเงื่อนแง่ที่ต่างจากกฎหมายอื่น
เนื่องจากมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ของรัฐธรรมนูญได้กำหนดไว้ว่า
สภาผู้แทนราษฎรจะต้องพิจารณากฎหมายงบประมาณให้เสร็จภายใน หนึ่งร้อยห้า วัน
แล้วถ้าไม่เสร็จ ถือว่าเสร็จคือถือว่าเห็นชอบตามที่รัฐบาลได้เสนอ
ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญจะต้องไปตีความให้เราต่อไปว่า
บัดนี้เกินหนึ่งร้อยห้าวันมาแล้ว ถ้ามตินั้นไม่ถูก มันจะทำให้ร่างกฎหมายนั้นเสียไปทั้งฉบับ
หรือว่าเฉพาะในส่วนของการลงมติวาระสอง และวาระสาม ที่มันไม่ชอบ
ถ้ามติมันไม่ชอบก็เท่ากับสภาได้ลงมติ
สภาไม่ได้พิจารณากฎหมายให้เสร็จภายในหนึ่งร้อยห้าวัน
ไอ้เหล่านี้ผมไม่ตอบไม่ชี้นำไม่วินิจฉัยและไม่รู้
ก็เป็นเรื่องที่เป็นประเด็นที่จะต้องไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญ
ก็ไม่รู้ล่ะก็ฟังผลนี่แหละแล้วเอาผลนั่นไปใช้ในสารรัฐมนูล
อยู่ที่ศาลอยู่ที่ศาลครับ คุณนิพิษเองก็บอกว่าอยู่ที่ศาล

อาจจะมันไม่เป็นโดยร้อย
แต่เว้นแต่สารไปพิจารณาบอกว่าเออมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
เพราะว่าต้องผมพยายามแยกให้เห็นว่า
ข้อเท็จจริงในสองคดีนั้นมันต่างจากในกรณีนี้

ข้อกฎหมายของกฎหมายสองฉบับนั้น
คือรัฐธรรมนูญเมื่อปี ห้าหก และกฎหมายกู้เงินเมื่อปี ห้าเจ็ด นั้น

พิจารณาให้เสร็จ ร้อยห้า วันโผล่เข้ามาด้วย

เกิดปัญหาอีกมันเอาให้จบไปซะก่อนแล้วก็จะว่ายังไงก็รื้อกันไปไม่ว่า